อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่อยากจะแนะนำ
ถ้าใครมีเวลาในช่วงปีใหม่ที่จะถึงนี้
ลองไปเที่ยวกันดูเพราะว่าโอ้โหมันสวยมากจริงนะคะ
เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปบนยอดเขากระโดง

เพราะว่าปากป่องภูเขาไฟเนี่ยมันมอดมันดับไปแล้ว
บายใจได้ ไปกันที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะไปวนอุทยานภูเขาไฟกระโดง
ตำบลเสม็ดอำเภอเมืองที่นี่เนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญแห่งหนึ่งของ
บุรีรำเลยนะคะคุณดูค่ะสะพานสูงมากบันไดสูงมาก
แต่นักท่องเที่ยวเยอะมากคุณดูนะ นี่คือวันหยุดยาวสามวันที่ผ่านมา ครับอ๋อเหรอ
นักท่องเที่ยวจากหลายจังหวัดก็หลั่งไหลเดินทางมาเที่ยวคึกคักมาก
แต่ไฮไลท์ของที่นี่ที่ห้ามพลาดเลยก็คือการเดินขึ้นไปชมสะพานแขวนลาวา
ข้ามปากปล่องภูเขาไฟที่บอกไปนี่แหละค่ะ
แต่ภูเขาไฟมันมอดมันดับสนิทมาเป็นแสนปีแล้วนะจ๊ะไม่ต้องกลัว
ที่นี่นะคะเขามีตำนานความรักสุดเร่าร้อนเขาบอกแบบนี้
เป็นตำนานความรักดั่งเปลวเพลิง นี่นี่ ช่วยเล่าหน่อย
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงมีกุญแจคล้องแบบนี้นะคะ
กับนางอรพิมลูกของหญิงม่ายชาวนาแห่งบ้านสำริดเป็นตำนานเรื่องราวความรัก ครับ
ทำให้คู่รักที่มาเที่ยวที่นี่นะคะเขาก็จะนำกุญแจ ที่เป็นกุญแจสีสีสีสันสวยงามอืม
มาคล้องไว้ตามลวดสลิงของสะพานแขวนลาวาแบบนี้ เหมือน ที่ไหน อ๋ อ
เกาหลี ถูกต้องนี่แหละเป็นเรื่องราวความรักนะคะ
มีที่มาที่ไปเล่าถ้าเกิดใครอยากอ่านก็ขึ้นไปก็จะมีเขียนไว้
ให้อ่านกันด้วยนะคะ และเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะ ครับ
เขาจะไปขอพรกันเรื่องความรัก ก็คือตามความเชื่อเลย
นี่ไม่ต้องไปไกลถึงเกาหลีแล้วก็ได้คล้องกุญแจนะคะคุณ
แล้วก็ขึ้นไปด้านบนอันนี้คือด้านบนแล้วนะคะ
ด้านบนยอดเขาเนี่ยก็จะพาไปกราบไหว้สักการะพระสุพัฒน์บพิตรนะคะ
เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองนักท่องเที่ยวหลายคนเนี่ย
ก็จะเลือกเดินเดินเดินบันไดสูงที่เราบอก
ก็คือบันไดนาคราช มีทั้งหมดสองร้อยเก้าสิบเจ็ดขั้น เดิน ไต่ขึ้นไปตามยอดเขา ค่ะ โอ้ โห
เป็นผมเขาหลุดตั้งแต่ขั้นที่สิบแล้ว
เขามีความเชื่อถ้าคุณเดินขึ้นไปได้เขาเชื่อว่าคุณจะอายุยืนยาว
คุณจะเข่าไม่หลุด เออ ลองดู ไหม โอ้ เอางั้นต้องลองให้ได้
ลอง ดูนะคะแล้วก็ได้ชมวิวทิวทัศน์ตัวเมืองบุรีรัมย์สวยๆ ค่ะ
พร้อมกับสัมผัสอากาศหนาวเย็นบนยอดเขากระโดง
ย้ำอีกครั้งนะคุณผู้ชมใครที่สนใจอยากจะไปท่องเที่ยว
หรือว่าอยากจะไปคล้องกุญแจขอพรเรื่องของความรัก
ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะคะไปกันได้ที่วนอุทยาน
ภูเขาไฟกระโดงตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
น่าไปมากๆเลยบุรีรัมย์ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัด
ที่มีประวัติศาสตร์มายาวนานนะคะมีแหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำคัญหลาย
มีโบราณวัตถุมีเรื่องราวของสถานที่ที่เป็นอุทยาน
มีธรรมชาติมีความเป็นมามีประวัติศาสตร์สวย เยอะมาก ค่ะ